จำได้ไหมคะมันมีเหตุการณ์ที่มีผู้ต้องขัง
หลบหนีออกจากเรือนจำสว่างแดนดินที่สกลนครตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
หนีออกไปห้าคน ก่อนหน้านี้จับได้แล้วสี่ ครับ
เหลืออยู่คนเดียวคนสุดท้ายล่าสุดจับได้แล้วนะคะ
ได้ครบแล้วสำหรับผู้ต้องขังที่หนีออกไปอะค่ะ ครับ
ร่วมกับตำรวจในพื้นที่จับกลุ่มนายอนนท์หลักคำอายุสี่สิบสองปี
ไปจับได้ที่บ้านในพื้นที่บ้านตานเดี่ยวหมู่สี่
คือนายอานนท์คนนี้เป็นหนึ่งในผู้ต้องขังที่หนีจากเรือนจำสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
คือตอนที่หนีออกมาหนีกันมาห้าคนตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคม
คือสี่คนจับได้แล้วเหลือคนนี้คนสุดท้าย
มาจับได้เมื่อเช้ากำลังหลับสบายอยู่ในบ้านเลยเนี่ยค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าที่หลับสบายอยู่ในบ้านเนี่ยนะ
เสพกัญชาไปหลายรอบจนหลับสบายอยู่ในบ้าน
เจ้าหน้าที่ไปรวบตัวได้แบบง่ายยังสลึมสลืออยู่เลย
นายอานนท์บอกว่าก่อนที่จะหนีออกมาจากเรือนจำเนี่ยค่ะ
ได้ยินกลุ่มผู้ต้องขังสี่คนวางแผน กำลังจะหนี
เลยขอออกมาด้วยขอหนีมากับเขาด้วย
พอออกมาได้เลยแยกย้ายกันต่างคนต่างหนี
ตัวเองเนี่ยก็เดินไปเรื่อยแบบไม่มีจุดหมาย
นอนพักตามเถียงนาที่ไม่มีคนอยู่
ผลไม้ตามทุ่งนาประทังชีวิต
ส่วนบ้านหลังนี้ที่ถูกจับเนี่ยนะคะ
เป็นบ้านของรุ่นพี่ที่รู้จักกัน
ไปขออยู่ด้วยเมื่อคืนนี้เอง

ผมต้นมะม่วงหน้านี้เป็นมะม่วงมะกล้วย
มัน หมก

หิวน้ำเขาก็ชวนกินข้าวกินไปกับเขาไป
คิดยังไงถึงได้หลบหนีออกไปนะตอนนั้น

ได้ยินเขาพูดกันสามสี่วันแล้วผมก็เลยถามเขา
เพื่อนคนที่โดนไฟช็อตที่มันขึ้นไปก่อนมันบอกว่า
มันจะพาออกมันเคยทำงานที่นั่น
เคยรู้ ก็ก็คิดว่าตัวเองจะรอด ครับ

เหตุการณ์นี้นะคะเหตุการณ์ที่ผู้ต้องขังหนีออกมาจากเรือนจำเนี่ยค่ะ
เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณตีสองคืนวันที่สามสิบเมษายนคาบเกี่ยวหนึ่งพฤษภาคม
ผู้ต้องขังห้าคนถูกกักตัวอยู่ในห้องกักตัวชั่วคราว
แล้วผู้ต้องขังทั้งห้าคนนี้ช่วยกันใช้ไม้อะค่ะ
กระทุ้งฝ้าเพดาน แล้วก็ปีนกันไป ตามคานของเพดานห้อง
หนีออกไปได้นะคะปีนข้ามรั้วเรือนจำใช้ผ้าใบพาดข้ามรั้วลวดหนามไฟฟ้า
ที่อยู่ด้านบนกำแพง แล้วก็โรยตัวกันออกมาด้านนอกอะค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงเป็นแฟนสาวของหนึ่งในผู้ต้องขัง
ขับรถยนต์กระบะวีโก้สีบรอนมารับตัวทั้งห้าคนแล้วก็ขับออกไป
ครับ ผู้ต้องขังทั้งห้าคนที่แหกคุกนะคะ
คือนายพานุพงศ์โคตรชมพูอายุยี่สิบสามปีนายสุริยันสุพรรณประเสริฐอายุสามสิบสามปี
นายพัทธพงศ์เกรดคำโสอายุสามสิบสามปีนายวัฒนชัยพันภักดีอายุสามสิบสี่ปี
และนายอนนท์หลักคำอายุสี่สิบสองปีจับได้ครบหมดแล้วค่ะ
หนีไม่รอดค่ะครบถ้วนทั้งห้าคนแล้ว
สุดท้ายยังไงก็หนีไม่รอด นะ อ่า ถูกต้อง ค่ะ